ทุกผู้ชมครับที่ชนบุรีนะครับมีแก๊งคนไทยบุกขึ้นบ้านชาวจีนที่พัทยา
หมู่บ้านพัทยาเมืองใหม่นะฮะตีห้าครึ่งนะครับ
ของเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ไปปล้นเจ้าของบ้านชาวจีน
ได้ทรัพย์สินไปเนี่ยมูลค่ารวมกว่าล้านบาทนะครับ
เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นนะครับทุกผู้ชมครับ
หลังได้รับแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เจอชาวจีนนั่งอยู่ในบ้านสามคนด้วยกัน
หมู่บ้านพัทยาเมืองใหม่ตะบลหนองปลืออำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรี
นี่นะฮะคนที่อยู่ในบ้านตอนนั้นก็ท่าทางแบบตกใจกลัวนะ
มีร่องรอยการถูกทำร้ายด้วย ฟกช้ำตามจุดต่างของร่างกาย
ที่มือกับเท้าเนี่ยมีร่องรอยการถูกรัดด้วยสายไฟนะฮะ
ข้าวของในบ้านนะครับข้างบนข้างล่างห้องนอนทั้งสองชั้นนะครับ
ถูกรื้อค้นทรัพย์สินกระจัดกระจายเต็มไปหมดนี่ฮะ
อันนี้เป็นห้องหนึ่งนะฮะเห็นไหมฮะ ถูกลื้อหมดเลย
ชาวจีนที่อยู่ในบ้านเนี่ยที่เป็นผู้เสียหายบอกว่า
เช้ามืดเมื่อวานนี้มีคนร้ายสามคนบุกเข้ามาในบ้าน
สวมหมวกไหมพรมปิดบังใบหน้ามาหนึ่งในสามถือปืนมาด้วย
เข้ามาในบ้านมาเอาปืนมาจ่อหัวเขาก่อนเลยนะฮะ
อีกสองคนก็ช่วยกันใช้สายไฟเนี่ยมัดมือมัดเท้า
แล้วข่มขู่ให้บอกที่ซ่อนทรัพย์สินในบ้าน
แล้วก็ช่วยกันรื้อค้นก่อนจะปล้นออกไป
นาฬิกาสามเรือนแหวนทองอีกหนึ่งวง
แล้วยังขู่บังคับให้โอนเงินผ่านแอปธนาคารให้อีก
ครั้งแรกเนี่ยโอนเจ็ดพันสี่ครั้งที่สองโอนอีกสองแสน
รวมแล้วทั้งหมดได้ไปมูลค่าประมาณหนึ่งล้านบาท
จากนั้นคนร้ายก็พากันหลบหนีไป
ก่อนจะไปยังยกเอาเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดของบ้านไปอีกนะฮะ
นี่ส่วนนี้เป็นกล้องวงจรปิดของหมู่บ้านนะครับ
จะเห็นรถของผู้ก่อเหตุขับออกมาแล้วคันนึงเนี่ย
ที่คนร้ายเอาไปด้วยนี่คันแรกที่ขับไปนี่นะฮะ
ส่วนนี้คือกระบะของคนร้าย นี่ฮะเบาะแสใน พื้นที่นะครับ
สี่แยกไฟแดงจอมเทียนสายสองชัยพฤกษ์นะครับ
แล้วมันจะมีกล้องวงจรปิดช่วงตีสี่สิบนาทีนะฮะ
คาดว่าเป็นของคนก่อเหตุนี่แหละขับวนอยู่แถวหน้าหมู่บ้าน
อันนี้ก่อนจะเข้าไปก่อเหตุ แล้วก็เข้าไปก่อเหตุแล้วก็พากันขับหนีไป
เบื้องต้นตำรวจก็ไล่ตรวจสอบนะครับพบว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุมีห้าคนนะฮะ
ที่มาที่โดยที่มาที่ที่เกิดเหตุมีสี่คนคือในนิวในเอ็มในบีมในแบงค์
มีอีกสองคนชื่อเบียร์กับกอไผ่ไม่ได้มาแต่วางแผนปล้นนะฮะไม่ได้มาด้วย
แล้วคุยกันเรื่องทรัพย์สินว่าใครมีเท่าไหร่แบบไหนยังไง
ไว้ตรงไหนที่บ้านบ้างเชื่อว่าต้องมีคนเอาไปบอกกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ขณะเดียวกันนะครับทุกผู้ชมครับก่อเหตุตอนเช้ามืดใช่ไหม
นี่ฮะไปจอดทิ้งไว้ในป่า แถวแถว ตำบลโป่งอำเภอบังละมุงห่างจากจุดเกิดเหตุยี่สิบกิโลเมตร
ไปเจอรถกระบะที่คนร้ายขับมาก่อเหตุ จอดอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งที่ตะบนเขาไม้แก้วอำเภอบางละมุง
ห่างจากจุดที่เจอรถเก๋งที่จอดทิ้งไว้ในป่าเนี่ยสิบเอ็ดกิโลเมตร นี่เห็นไหมชาวบ้านบอกมีผู้ชายคนหนึ่งเป็นคนไทยนี่แหละขับมาจอดทิ้งเอาไว้
แล้วเดินไปขึ้นรถเก๋งอีกคันนึง ที่ติดสปอยเลอร์สีดำเนี่ยพากันขับออกไป คาดว่าพวกขับมารอรับ
ตำรวจก็ไล่ตามต่อนี่ฮะ ตามรถ ตามกล้องวงจรปิดนี่ที่มาขับมารับกันนี่คันนี้นะฮะ
ตามไปเจอว่ารถคันนี้ไปอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งนู่นเลยครับอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง
แล้วก็ตามจากสัญญาณโทรศัพท์มือถือที่คนร้ายเอาของบ้านของคนจีนเข้าไป
ก็ไปเจอคนร้ายสามคนนะฮะที่โรงแรมแห่งหนึ่งเดินออกมานะครับ
คือนิวเอ็มแล้วก็บีมกำลังจะมาขึ้นรถข้างหน้าพอดีหน้าโรงแรม
ตำรวจตะโกนเลย บอกหยุดเรียกชื่อเบียร์แต่เบียร์ไม่ได้อยู่ตรงนี้
แต่เป็นหนึ่งในกลุ่มที่ก่อเหตุแต่เป็นคนวางแผน
คนร้ายพวกนี้แม้จะไม่มีใครชื่อเบียร์แต่ก็พังงะเลยนะฮะ
เห็นตำรวจมาก็เลยยิงเปิดทางสองนัดนะครับแล้วก็มีการยิงประทะกับเจ้าหน้าที่
ก่อนที่สามคนนี้จะพากันแยกกันหลบหนีแต่ตำรวจจับได้นะฮะ
จับได้คนหนึ่งชื่อนายบีมอายุยี่สิบแปดปีชื่อนายชัยชนะพิมพา
แต่บีมบอกเขาไม่รู้เขาไม่รู้ว่าไอ้ทรัพย์สินที่ขโมยมาเนี่ยมันอยู่ที่ไหน

แบงค์นะครับทุกผู้ชมครับธวัชชัยศรียางนอกอายุยี่สิบเจ็ดปี
แต่แบงค์ก็ไม่ให้ข้อมูลอะไรเลยนะฮะ ตอนนี้กำลังขยายผลตามตัวในบีมนะฮะ
แล้วก็อีกสามคนนะครับมีนิวมีเอ็มแล้วก็เบียร์ กำลังขอสารออกหมายจับอยู่
ล่าสุดนี่ศาลจังหวัดพัทยาอนุมัติหมายจับแล้วนะครับ
ร่วมขบวนการกันทั้งหมดห้าคนเนี่ยมีเบียร์ที่เป็นคนวางแผนสั่งการนะครับ
มีนิว มีบีมมีแบงค์มีเอ็ม นะที่มาร่วมกันก่อเหตุนะฮะ
ซึ่งที่จับได้แล้วก็จะมีแบงค์นะครับ แล้วก็บีมนะฮะ
ทั้งหมดถูกแจ้งข้อหาร่วมกันปล้นทรัพย์โดยใช้อาวุธนะครับ
ข่มขืนใจผู้อื่นโดยมีอาวุธตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปและข้อหาความผิดตามพรบอาวุธปืน